คุณผู้ชมพาไปที่จังหวัดสุรินทร์กันหน่อยนะคะ
ไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถกระบะคันหนึ่ง

ก็เลยทำให้ปี๊บที่บรรจุปลาร้าเนี่ยนะคะ
มาเต็มคันรถตกเกลือนถนนไปหมดเลยค่ะ
ส่งกลิ่นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ
ทีนี้ไปตรวจสอบว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
พบว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากยางอะค่ะ

ก็เลยทำให้เนี่ยค่ะปี๊ปลาร้ากระจัดกระจายแบบนี้
แต่ว่าโชคดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บนะคะ
ตำรวจสภรัตนบุรีและหน่วยกู้ภัยฮุกสามสิบ

บนถนนสายรัตนบุรีสำโรงทาบ
อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ตรงนี้เป็นจุดเกิดเหตุอยู่ข้างสวนอาหารเรือนชมพูนะคะ
ไปพบปี๊บบรรจุปลาร้าจำนวนมากตกกระจัดกระจายเกลื่อนถนนส่งกลิ่นคลักคลุ้งไปทั่วบริเวณค่ะ
ใกล้กันนี้ก็พบรถกระบะนิสันฟรอนเทียสีแดงเสียหลักตกข้างทาง
สอบสวนนายประสิทธิ์พุทธาจูอายุห้าสิบสองปีเป็นคนขับรถกระบะทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยขนปี๊บบรรจุปลาร้ามาจากจังหวัดกาลสิน
กำลังจะไปส่งที่อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ขับมาก็ไม่เร็วมากนัก
พอมาถึงจุดเกิดเหตุจู่ๆยางล้อหลังระเบิด
ทำให้รถสายไปมาก่อนจะเสียหลักตกลงไปข้างทาง
ก็เลยทำให้ปี๊บปลาร้าที่บรรจุมาเต็มคันรถเนี่ยตกกระจายเกลื่อนแบบนี้แหละค่ะ
โชคดีที่คนขับไม่ได้บัตไม่ได้รับบาดเจ็บเพราะว่าคาดเข็มขัดนิรภัยเอาไว้ค่ะ
นี่ถ้าไปขายนี่ได้เป็นแสนเลยนะคะ
คนขับรถบอกแบบนี้แต่ว่ากู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านที่นี่
ใจดีค่ะช่วยกันเก็บปี๊ปลาร้าที่ไม่ได้รับความเสียหาย
เก็บแล้วก็ส่งคืนให้กับคนขับรถกระบะนะคะ
พร้อมกับเคลื่อนย้ายรถกระบะคันนี้ออกจากจุดเกิดเหตุค่ะ